เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชายภูมิครับท่านผู้ชมครับ
ต้องบอกว่าอันนี้เป็นคดีสำคัญที่ตำรวจต้องไปตามให้ได้ค่ะนะฮะ
เพราะว่ามีเด็กในหมู่บ้านนะครับที่บ้านโนนพยอมตำบลนางแดด
อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชายภูมิเมื่อคืนนี้เนี่ย
น้องเขาสี่คนเขาก็ไปนั่งเล่นกันที่สาราประชาคมของหมู่บ้าน
อืมเพราะว่าตรงจุดเนี้ยมันจะมีไวไฟฟรี
ใช่ค่ะ ไวไฟประชารัฐรัฐบาลก็ทำไว้ให้คนในหมู่บ้านใช้
ปรากฏว่าเด็กนั่งกันอยู่เนี่ยนะครับเป็นช่วงหัวค่ำนะฮะ
เล่นโทรศัพท์กันด้วยคุยกันด้วย อยู่ดีๆมีกระสุนปืนปริศนา พุ่งเข้ามาหนึ่งนัด
ค่ะ นัดหนึ่งมันทะลุแก้มซ้ายแก้มขวาของเด็กคนหนึ่ง
น้องคนนี้เสียชีวิต อีกนัดหนึ่งไปโดนแก้มของเพื่อนที่นั่งอยู่ใกล้ใกล้กัน
คนนี้ยังโชคดีแค่บาดเจ็บ ค่ะคือน้องเขานั่งเรียงกันเป็นหน้ากระดานนะคะ
คนที่อยู่ฝั่งริมสุดเนี่ยกระสุนทะลุจนเสียชีวิตแล้วคนที่นั่งถัดมาเนี่ย
กระสุนไปถากแก้ม บาดเจ็บ โอ้โหแล้วคนร้ายตอนนี้ยังไม่รู้นะ
คือไม่รู้เป็นใครอะไรยังไงมันมืดมันค่ำด้วย ยังไล่จับตัวกันอยู่นะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับน้องที่เสียชีวิตชื่อว่า เด็กชายธนากรเขาโนนกอก
อายุสิบขวบนะครับ กระสุนเข้าขมับซ้ายทะลุขมับขวานะฮะ
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้เข้าขมับนะครับกำลังนั่งเล่นกับเพื่อนเล่นโทรศัพท์นะ
กระสุนนัดเดียวกันยังพุ่งทะลุเด็กชายธนากร ไปโดนที่แก้มซ้ายของเด็กชายวิทยวัฒน์คุณทวงศ์
อายุเท่ากันเป็นเพื่อนนั่งอยู่ติดกันบาดเจ็บทีแรกน้องธนากรก็บาดเจ็บแต่เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ค่ะคือกระสุนนัดเดียวกันเลยคือเหมือนทะลุจากน้องคนนึงไปถากแก้มน้องอีกคนนึงอะ
ไม่น่าเชื่อนะ มันปุ้งเข้าไปเลยนะครับ เด็กชายวิทยวัฒน์ ที่ถูกกระสุนทะลุมาถูกเข้าที่แก้มซ้ายเนี่ย นะคะ
ก็ช่วยเหลือจนพ้นขีดอันตรายแล้วก็พอจะให้การได้นะครับ
น้องเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ ช่วงเย็นปกติแล้วแถวแถวสาราอเนกประสงค์ของหมู่บ้าน
จะมีคนมานั่งกันเยอะวันหนึ่งเนี่ยโอ้โหสิบยี่สิบคนนะครับ
เด็กก็มาผู้ใหญ่ก็มาเพราะว่าที่นี่มี ไวไฟ ประชารัฐฟรีเอาไว้ให้ใช้นะครับ
วันเกิดเหตุคือเมื่อวานนี้ช่วงเย็นฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ
เขาก็กลับกันหมดพอถึงค่ำเนี่ยก็เหลือแค่กลุ่มเด็กเพื่อนกลุ่มนี้
นั่งกันอยู่สี่คนก็นั่งเรียงแถวกันนะครับ
ลักษณะเหมือนหน้ากระดาน เด็กชายธนากรที่เสียชีวิตนั่งอยู่ซ้ายสุดนะ
ต่อมาติดกับเด็กชายธนากรก็คือน้องวิทยาวัฒน์ที่บาดเจ็บนะครับ
เล่นกันอยู่สนุกสนานตามภาษาเด็ก เด็กชายวิทยวัฒน์บอกว่าอยู่ดีๆรู้สึกเหมือนกับมีก้อนหินเล็ก
พุ่งตรงมาปะทะที่แก้มซ้ายของเขาแต่ทีเนี้ยมันพุ่งตรงจนแบบเขาเซ
เซจนไปซบไหล่เพื่อนอีกคนที่นั่งอยู่ด้วยกันจังหวะนั้นหันไปมองเพื่อน
คือเด็กชายธนากร นั่งติดกันไง เอียงมาฟุบที่ไหล่ของเขาเหมือนกัน
เขาก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเป็นอะไรเขาก็ผลักเพื่อนขึ้นมา
เลือดไหลออกมาแบบเต็มเลยอะแถวหน้าแถวข้างแก้มอะ
แล้วก็แน่นิ่งนอนแบบลักษณะหายใจแผ่วเบา

ขมับซ้ายและขมับขวาของเพื่อน
มีรูทะลุถึงกันมีเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมาก
ผู้ใหญ่แถวนั้นได้ยินเสียงเห็นเหตุการณ์
มาเจอก็รีบช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าเพื่อนก็คือเด็กชายธนกรเสียชีวิตฮะ
ทีนี้ค่ะมีผู้เห็นเหตุการณ์ชาวบ้านโนนพยอมเนี่ย
ชื่อว่านายสำอางแสงจิตอายุห้าสิบปี
ก็เล่าให้ฟังว่าช่วงที่เกิดเหตุฝนตกนะคะ
สาราที่เด็กนั่งกันอยู่
ปิดไฟค่ะมันเลยมืด

ไฟจากโทรศัพท์มือถือของเด็กที่นั่งอยู่ในสารา

ที่มีเหตุการณ์สะเทือนขวัญแบบนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้าน
เด็กกลุ่มนี้รู้จักดี
เด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กนิสัยดีทุกคน

เด็กชายธนากรเนี่ยชาวบ้านเอ็นดูกันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขายืนยันแล้วว่าเป็นกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรค่ะ

ผมก็ไหลมาไหลมามาจอดตรงนี้ก็เห็นน้องคนเสียชีวิตนอนยมนี่แหละครับข้างน้องคนเสียเขียวๆเนี่ยครับเนี่ย ประมาณนี้ครับ ลักษณะลักษณะนี้เลยครับเป๊ะเลยเนี่ย อืม อืม อืม แต่ว่าแม่เพื่อนนั่นย่าง

เพิ่นแม่ผู้น้องผู้เสียชีวิตมาพร้อมนี่แม่เพิ่นก็มาเอาลูกเพิ่นขึ้นมาลักษณะนี้ ขึ้นมา อืม
ลักษณะนี้ ตอนนั้นน้องยัง น้องยังบ่ทัน
ตาย อ่าแกก็ร้องไห้เป็นบางครั้งครับ แต่แกก็ อืม

เพราะฉะนั้นจากลักษณะนิสัยพฤติกรรมของเด็กกลุ่มนี้
ชาวบ้านก็เลยมั่นใจว่าต้องไม่มีศัตรูอะไรที่ไหน
ใช่ค่ะแล้วเด็กอายุแค่นี้สิบขวบ
จะไปมีศัตรูทะเลาะอะไรกับใครมันเป็นไปไม่ได้ไง
ถึงขั้นจะแบบโอ้โหมายิงใส่เด็กนึกออกไหม
อย่างคุณป้าของน้องธนากรที่เสียชีวิตก็บอกก็หลานชายเป็นเด็กดี
คือไม่เชื่อว่าหลานชายจะไป เกกมะเรกเกเรไปก่อเรื่องก่อราวจนใครตามมายิงอะไรอย่างนี้ไม่เชื่อ
แต่มันก็เป็นปริศนามากว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่นะ
คุณป้าก็เลยขอให้ตำรวจช่วยติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ
โดยจะไม่เผาศพหลานชายนะครับจนกว่าตำรวจจะจับตัวคนร้ายได้
สำหรับพื้นที่หมู่บ้านนวลพยอมเป็นหมู่บ้านที่ติดกับชายเขานะครับ
ล้อมรอบไปด้วยภูเขาสูงแล้วก็เป็นหมู่บ้านสุดท้ายในพื้นที่มีถนนเข้าออกอยู่เส้นทางเดียวนะฮะ
ฝั่งตรงข้ามของอีกด้านหนึ่งเนี่ยของภูเขาจะเป็นเขตจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะครับ
ก็รอความคืบหน้าจากตำรวจกันแล้วกันว่าจะไปไล่ตรวจสอบเกี่ยวกับคนร้ายได้ยังไงบ้าง
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะคะว่ากระสุนปริศนาเนี่ยมาจากไหนกันแน่